ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
มาถึงเพลงที่สี่
เพลงที่สี่นี้มูลค่าสี่หมื่นบาทแล้วนะครับ
เมื่อกี้สองหมื่นตอนนี้เป็นสี่หมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วนะครับอินโทรเพลงที่สี่มาเลยครับ

มีทุกคนรู้จักกันดีแน่แต่มันจะยากหรือง่าย

เพลงนี้ส่วนมากคนที่ร้องประกวดจะร้องได้ครับ

แล้วก็ส่วนมากวงดนตรีก็จะใช้ในการเปิดวงด้วย
คิดว่าน่าจะเล่นอยู่ครับ

ผมเคยประกวดร้องเพลงนะครับแต่ว่าไม่เคยเอาเพลงนี้ประกวดเลย
มันโหดนะ หนักใจทีเดียวนะฮะ

สำหรับสำหรับผมเองเนี่ยผมน่าจะ ไม่รู้ว่าจะร้องถึงหรือเปล่า

ตอนนี้นะฮะมีอยู่แล้วนะฮะ
แน่นอนสองหมื่นบาทนะครับได้มาสามเพลงนะครับ
ถ้าหยุดตรงนี้รับสองหมื่นเลยนะครับ
ตัวช่วยยังใช้ได้อีกสองตัวนะครับ

คุณวิมฟังอินโทรไปแล้วนะครับ
เพลงที่สี่มูลค่าสี่หมื่นบาท
ตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ

ในขณะที่ไม่มั่นใจอย่างมากนะครับ

ถ้าสมมุติว่าได้เพลงเก่งขึ้นมาก็มุ่งหน้าหาหกหมื่นค่ะ

คิดว่าตัวเองจะใช้หรือไม่ใช้นะครับ
คุณวิมจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เหลืออีกสองแผ่นป้ายที่เลือกได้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

เชียร์คนบ้านเดียวกันหมายเลขสองครับ หมายเลข

และตัวช่วยของคุณวิมก็คือ
ตัวช่วยของคุณพิมก็คือ

ร้องผิดได้หนึ่งคำนะครับ
ถ้าคิดว่ามันยังไม่พอ
ใช้ได้นะครับใช้ตัวนี้ได้
แล้วเลือกอีกป้ายหนึ่งก็ได้
เอานะครับถ้าคิดว่าไม่พอผิดได้หนึ่งคำ

เป็นการตัดสินใจที่ไม่ต้องใช้เวลาเลย

ว่าเพลงนี้ร้องไม่ได้จริงเลยนะฮะ
แล้วตอนนี้แผ่นที่เลือกได้ก็คือ
ตกลงจะใช้เพิ่มใช้ต่อนะครับ

เลือกให้ดีครับเลือกให้ดีเลือกไป

อง

ครับสาม หมายเลขสาม

ตัวช่วยของคุณวิมก็คือ
ตัวช่วยของคุณอิมก็คือ

นั่นก็คือเปลี่ยนเพลงครับ โอเค ก็ยังไม่ดีนะพี่

ตั้งใจฟังให้ดีนะฮะ

สวัสดีครับ
เป็นทีที่คุ้นชิน
เป็นเป็นดนตรีที่คุ้นชิน สำหรับพวกเรานะคะคุ้นชิน เป็นไงเป็นไง คุ้นชิน
เอาล่ะครับเป็นไงคะน้องตั้มจากสถานการณ์ตึงนะฮะ
ครับผมว่าเพลงนี้น่าสนใจกว่าเพลงที่เมื่อกี้เปิดไว้
แต่เพลงนี้ก็ยังมีเพลงแก้ของผู้หญิงอยู่อีกอะ

แต่ว่าก็คิดว่าวิมก็น่าจะฟังเวอร์ชันผู้ชายมามากกว่า

คุณเนสน่าจะเอาเพลงใหม่มากกว่าค่ะ
ว่าไงครับคุณหนุ่ยคิดว่าเขาจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนครับ
จากประสบการณ์ของผมนะครับผมว่าเปลี่ยนครับ
เอานะฮะก็เป็นข้อคิดของทางด้านล่างนะครับ
แต่ที่สำคัญคุณป่าวันนี้ตัดสินใจในเรื่องนี้ได้
เป็นไงครับเพลงที่เปิดมาเมื่อกี้นี้
ก็เป็นเพลงที่เคยร้องครับ
เคยร้องนั่นดีกว่าเพลงแรกแน่
แต่ก็ไม่ค่อยจะได้ร้องมากนักเท่าไหร่

แต่ก็ชื่นชมศิลปินเจ้าของเพลงนี้อยู่แล้ว

ชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว นะฮะ เอาละครับตอนนี้ตัดสินใจให้ดีนะครับ ครับ
ด่านแรกก่อนนะครับ ตกลงว่าจะใช้สิทธิ์ตัวช่วยไหมนะครับ
จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนครับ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
ที่สี่นะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่เพลง มาครับ

อย่าไปเดินตกน้ำเน่า
ก่อนนะสาว ก่อนที่เจ้าจะเสียใจ
ลมเย็นเย็นบ้านเราดีกว่าห้องแอร์
มีพ่อมีแม่พ่อและแม่ที่คอยห่วงใย
เจอแต่คนเอาเปรียบหน้ามนต์จนร้องไห้
กลับมาเถิดสามวัย
ก่อนดวงใจจะเสียน้ำตา
ไอ้หนุ่มเมืองกรุงหมายมุ่งมาหลอก
แต่พี่บันนอกไม่คิดหลอกเลยนะ
หนุ่มหน้าใสแต่น้ำใจเหมือนนักฆ่า
กลับมาเถิดการดา
เสียเวลาอยู่ทำไม

แต่จริงใจมีให้เห็น
โอ้แม่เนื้อเย็น
เจ้าจะได้เป็นเทพีบ้านใคร
เหนื่อยก็พักอยากก็ทำไม่ต้องแข่งใคร
อยู่อย่างสบายใจเจ้ากลับเมื่อไร
จะไปขอแต่ง แหม่เพลง
นี้นี่จังหวะของเพลงนี่มัน
หมื่นบาทนะครับคุณวิมร้องได้หรือร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
นะครับคุณวินมายืนตรงนี้เลยนะครับ
สำหรับเพลงที่สี่นะครับ มูลค่า สี่หมื่น บาทคุณวิม ร้อง
คุณวิน ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน